ค่าบริการค่าเตอครัว

กับความใจแย้งด้วยกัน
โอ้โหโอ้โห
ย

ให้ให้เป็นเกมเลี้ยงด้วยกันโอเคไหม นั่นเจ้าหญิงอาหรับเหรอคะไปอ่านหนังสือก่อนต้องใช้อันดับไปอ่านหนังสือก่อน
แต่ตอนเกาะที่เราไม่เคยเจอที่จะกลับมากี่ปีอีก

แม่เอาข้างนี้ใช่ไหมคะ แม่ทำอย่างนี้แล้วหนูนวดไปด้วย
ตรงนี้ใช่ไหมคะ มันจะคลายตรงนี้ก่อน
แล้วมันค่อยๆคลายคลายคลายคลายตรงนี้

งงนะคะ พี่ดูอะคะ

สนุกเท่าไหร่เลยเนาะเพราะว่าคิดถึงป๊าป๊ามากเลยใช่ไหมคะ
เพราะว่าคิดถึงกับปะมากเลยใช่มั้ยคะ